ทีนี้คุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ชุมพรกันหน่อยนะคะ
เพราะอะไรจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าย้อนไปปี สามสิบสอง
จุดที่อำเภอประทิวเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่พายุไต้ฝุ่นเกเนี่ยมันพัดถล่ม
แล้วก็ถือว่าเป็นจุดที่สร้างความเสียหายนะคะ
ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่เองเขาก็เตรียมพร้อมที่จะรับมือ
มีการตั้งศูนย์อพยพที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
เจ้าคุณทหารลาดกระบังที่วิทยาเขตอุดมศักดิ์
ตรงนี้เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
เราติดตามรายงานได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ

เมื่อ สามสิบ ปีก่อนนะครับพื้นที่แห่งนี้
เคยเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ที่ถือว่าร้ายแรงที่สุดอีกครั้งหนึ่งของประเทศนะครับ

โดยพื้นที่อำเภอประทิวนั้นถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของพายุเก

ทำให้มีประชาชนเสียชีวิตไปประมาณห้าร้อยคนนะครับ
ทำให้ชาวบ้านได้นำบทเรียนในครั้งนั้นนะครับ
มาเป็นแม่บทแม่แผนในการที่จะเตรียมอพยพออกนอกพื้นที่
หากเกิดเหตุฉุกเฉินจากพายุปลาบึกนะครับ
ซึ่งก็ได้มีการเตรียมความพร้อมกันทุกหน่วยงาน
โดยมีการจัดตั้งศูนย์อพยพไว้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
ลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ
ส่วนบรรยากาศในขณะนี้นะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นบริเวณ
ริมชายหาด ของที่นี่นะครับก็จะเห็นว่า
มีคลื่นลมค่อนข้างแรงนะครับที่บริเวณในทะเลนะครับ
แล้วก็ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็พบว่าลมนั้นก็ยังไม่ค่อยพัด
เหมือนกับปกติที่เคยเป็นของทะเลนะครับเพราะว่าในขณะนี้
จากที่ผมสังเกตดูใบไม้เนี่ยไหวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ซึ่งนี่ก็คือเป็นสัญญาณอันตรายที่ทางชาวบ้านบอกว่า
เมื่อครั้งพายุเกเกิดขึ้นนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้ครับ
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่เก็บของ
รวมไปถึงข้าวของที่จำเป็นต่างไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ
และผมก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับชาวบ้านที่เคยประสบเหตุในครั้งนั้นนะครับ
ว่าเขามีการเตรียมความพร้อมแล้วก็มีการสังเกตยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพี่เชิดศักดิ์ครับ

ก็ประมาณ ไวมากครับ
เพราะว่าช่วงช่วงตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าเนี่ยผมพาลูกพาลูกไปหาหอย
พอดีน้ำทะเลมันขึ้นผิดปกติเลย
ผมก็ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสักอย่างเลยผมก็พาลูกกลับพอกลับ
พอมาถึงบ้านก็ไม่ทันได้กินข้าว
ไม่ได้ให้มีชาวบ้านเตรียมตัวไว้ก่อนใช่ไหมครับ

ก็แบบไม่ไม่เคยมีเตือนภัยอะไรนอกจากเป็นรายงานอากาศธรรมดา
แล้วก็ไม่เหมือนครั้งนี้
ครั้งนี้ก็คือเดี๋ยวนี้คือว่า
ครับ ครับรวดเร็วกว่าครับ รวดเร็วใช่ไหม
แล้วในวันนั้นนะครับสภาพท้องทะเลคลื่นลมเป็นยังไงบ้างพอจะจำได้ไหม
ก็คือลักษณะนิ่งเงียบลมนิ่งนิ่งแบบแบบตอนนี้เลย
ลักษณะเป็นเหมือนกับอันนี้เลยที่ว่าลมเงียบ
เงียบสนิทแต่แล้วก็อีกประมาณ พายุเกมันจะเข้ามาประมาณประมาณแปดช่วงแปดถึงเก้าโมง
ก็กลับพาจากพาลูกมาไปหาหอยแล้วก็ ไม่ทันได้กินข้าวลมมาครับ
คือมันมามันมันมาประมาณกี่นาทีอะครับในครั้งนั้น ก็ที่ว่ามันมาแรงๆอยู่ในประมาณสามสิบนาที
ได้ครับแล้วก็มันจะนิ่งไปพักหนึ่ง และตอนหลังเพราะว่าโดนตอนแรกมันมาจากจากฝั่ง
จากฝั่งก่อนมันลมพัดมาจากฝั่งแล้วก็พอพอพาพาลูกพาครอบครัว อพยพขึ้นข้างบน
เสร็จแล้วก็ทีนี้มาจากทะเลทีนี้ คลื่นมาใหญ่มาก ม้วนต้นมะพร้าวหักเป็นต้นๆไปเลย
สูงประมาณกี่เมตรอะครับ สูงนี่ ประมาณ ห้าหกเมตร ประมาณนั้น อืมคือยังจำได้ติดตาจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม จากบทเรียนในครั้งนั้นเราเอามามาสอนลูกหลานยังไงบ้าง
เมื่อเราอยู่ใกล้ท้องทะเลอย่างนี้เรามาสอนเขายังไงบ้างว่า มันจะเกิดเหตุอันตรายอย่างนี้ ก็
ก็คือข้าวของเราก็เก็บเฉพาะที่จำเป็น แต่ส่วนส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นเอาถ้ามันมาแบบนั้นจริงก็ต้องเอาชีวิตไว้ก่อน
ครับ ครับ ยังกลัวอยู่ไหมครับกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับปลาหมึกปลาบึกเนี่ยกลัวกลัวอยู่นั้นไหม
ยังกลัวอยู่ครับ ก็ก็เตรียมก็เตรียมกับแฟนเตรียมการตั้งแต่เช้าคือเก็บของเก็บอะไร อืม
ก็เอาไว้ที่ที่บ้านที่ปลอดภัยไว้เป็นบางส่วนแล้วก็ที่เหลือก็ไว้เป็นบางส่วนที่ร้านครับ
ก็สบายใจขึ้นหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ยังก็ยังไม่ไว้วางใจครับ
ก็ว่านึกเพราะว่าตอนนั้นผมเมื่อคราวพายุเกเนี่ยผมก็ได้อยู่ กลางพายุพอดี
เห็นบอกว่าบริเวณริมหาดนี้มีคนเสียชีวิตเยอะมาก
ใช่ครับก็เฉพาะเฉพาะอ่าวนี้ก็ เป็นร้อยศพแล้วครับ
แล้วก็ตอนหลังพอว่าหลังจากพายุสงบแล้วเนี่ย
ก็พาเรือมีเรือกู้ภัยไปเอาที่ก่อไข่มาอีก
ประมาณ ประมาณเป็นสิบเป็นสิบคนนะครับ
ตายเกลื่อนเต็มไปหมดทั้งทั้งอ่าวเนี่ย แล้วตอนที่ว่ามูลนิธิจะเข้ามานี่ผมก็ กับชาวบ้านช่วยผมฝังกลบเบื้องต้นก่อน ก็ขุดกลบพอพอประมาณ แล้วก็ตอนหลังพอว่ารถมูลนิธิเข้ามาแล้วก็คือก็มาช่วยเขาขนขึ้นรถอีก ครับ ครับ ครับ และก็นี่นะครับก็คือ ภาพเหตุการณ์ที่ทางพี่เชิดศักดิ์นั้นยังคงจดจำได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนความช่วยเหลือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นนะครับก็ได้มีการจัด
ศูนย์อพยพไว้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ซึ่งก็ได้มีการเตรียมพื้นที่รองรับประชาชนผู้ประสบภัยหากเกิดเหตุฉุกเฉิน รองรับได้ประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับ แล้วก็อาหารการกินนั้นมีสำรองไว้กับผู้ประสบภัยประมาณ สามถึงสี่ วัน แล้วก็มี